นี่ก็ธาตุยาเสพติดเหมือนกันนะคะลูกเลี้ยง ตีพ่อเลี้ยงจนตาย
สาเหตุคืออะไรรู้ไหมคะ ตัวเองอะ ไปตีไก่แจ้เขา คืออะไรฮะ
ไปตีไก่แจ้พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงรักมากนะ
ตีจนมันเจ็บเขามาเห็นเขาก็เลยเดินไปต่อว่า
คว้าไม้หน้าสามฟาดเอาฟาดเอาจนเขาตายอยู่ตรงนั้นนะคะ
แม่เห็นเหตุการณ์นะ ไม่กล้าช่วย ครับ
ชาวบ้านรู้เรื่องนะคะไม่กล้าช่วย
เพราะรู้ว่าเนี่ยธาตุยาเสพติดกลัวจะโดนทำร้ายไปด้วย
ผู้ตายนะคะคือนายบุญเสริมนวลใหม่อายุหกสิบสองปีค่ะ
สภาพก็คือนอนเสียชีวิตอยู่ทางเข้าบ้านของตัวเอง
ในอำเภอปะพยอมจังหวัดพัทธลุงนะคะ

บาดแผลเขาเนี่ยถูกตีเข้าไทยทอย
หน้าผากด้านขวาแขนด้านขวา
ใกล้กันมีไม้หน้าสามแท่งนี้ค่ะเมื่อกี้นี้เห็นใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานนะคะ
คนก่อเหตุในเดชสวงบุญสนิทหรือบอลอายุยี่สิบเจ็ดปี
ลูกเลี้ยงของคนตายค่ะถูกมีดบาดที่แขนด้านขวาเล็กน้อยนะคะ
นี่ คนนี้นี่ตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำที่สภ.ป่าพยอมอะค่ะ
ก็นั่งถอดเสื้อให้การกับตำรวจ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พ่อเลี้ยงขี่มอเตอร์ไซค์ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนในหมู่บ้าน
พอกลับมาเห็นว่าไก่แจ้ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ก็เลยเข้าไปต่อว่าแล้วก็โดนฟาดเข้าไปจนตายแบบนั้นนะคะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
จุดที่นายบุญเสริมเสียชีวิตเนี่ยคราบเลือดยังกองที่พื้นดินอยู่เลย
ทีมข่าวก็เดินสำรวจดูหลังบ้านค่ะ

ซึ่งตัวที่ถูกในบอลตีอะเคราะห์ดีมันยังไม่ตายนะคะ
มันก็ยังมีชีวิตอยู่อันนี้นี่ภรรยาคนตายนะ
ก็คือแม่คนก่อเหตุพามาดูไก่แจ้
ตัวนี้แหละที่มันโดนตีจนเจ็บอะ

แต่นายบุญเสริมไม่อยู่แล้วนะคะ
ภรรยาของคนตายคือคุณเยาวภาแล้วก็เป็นแม่ของคนก่อเหตุด้วยเธอ
คับอกคับใจเลยนะ บอกอยู่กินกับนายบุญเสริมมานานกว่า สิบห้า ปีแล้ว

นายบุญเสริมเนี่ยมีลูกติดสามคนเป็นผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ส่วนตัวเธอมีลูกติดสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่

บอลน่ะติดยา ติดยาแต่เด็ก
เมายาทีอารวาสทีทะเลาะกับคนในบ้านที
ทำลายข้าวของเป็นประจำ

บอลเมายาแล้วไก่แจ้มันร้อง
รำคาญ เดินดุ่มๆไปหลังบ้านคว้าไม้ฟาดไก่เข้าไปจนเจ็บเลยค่ะ
ไก่พ่อทำไมเลยทะเลาะกันจังหวะนั้นบุญเสริมถือมีดเอาไว้ในมือด้วย
แต่ว่าบอลก็มีไม้อยู่ในมือเหมือนกัน บอลสั่งแม่นะไปเลยนะ
ไม่ต้องมายุ่งเลยนะแม่ก็ไม่กล้าค่ะไม่กล้าห้ามแม่ยอมรับเลยว่าแม่ไม่กล้าห้าม
แม่กลัวกลัวจะโดนทำร้ายไปด้วยแม่วิ่งออกนอกบ้านเลยไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แม่บอกแต่ชาวบ้านก็ไม่มีใครกล้ามาช่วยเพราะว่ารู้กิติศัพทบอลดี
สุดท้ายพอกลับมาอีกที บุญเสริมถูกบอลตีตายไปแล้วอะค่ะ เธอบอกว่า เธอคือผู้สูญเสียที่แท้จริงเลย
ลูกเป็นฆาตกรสามีเสียชีวิต
คิดอะว่ากลับไปจะโดนลูกเลี้ยงตีตายแบบนี้อะค่ะ
คุยกับเพื่อนคนตายนายสมพงศ์ก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
ผมนี่แหละคือคนที่นั่งกินเหล้าอยู่กับมัน
ทุกอย่างปกติดีแต่บุญเสริมก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังนะ
กินเหล้าเสร็จก็แยกย้ายกันกลับไปบ้าน
พอมารู้ข่าวว่าโดนลูกลิงเตียตายก็ช็อกเหมือนกันอะ
ถามว่ามีดที่ตกอยู่ของใครใช่ไหม
ของบุญเสริมนั่นแหละบุญเสริมมักจะพกเอาไว้เวลาไปล่าไก่แจ้ เออนึกในใจอะไรมัน ก็นึกไม่ตก บอกมันไม่รู้ใจอะไรไรนะเออว่าตีไปตีมามันปั่นเปลือยได้พอกินเสร็จก็คือแยกย้ายกัน ว่าเออต่าง
วันนี้ญาติญาตินำร่างนายบุญเสริมมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดขอนหาด
อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะคะ
แน่นอนไม่มีใครทำใจยอมรับได้เลยค่ะ
โดยเฉพาะลูกสาวคนสุดท้องนะคะคุณพรปวีวัยสามสิบสามปี
เธอบอกจะให้ทำใจยังไงอะพี่
พ่อตายทั้งคนนะแล้วมาตายด้วยเหตุการณ์อะไรแบบนี้อะ
แต่ถ้าถามว่าแค้นไหมก็ไม่แค้นหรอก
ก็ธาตุยาเธอจะทำอะไรได้ พ่อก็แกไม่เคยเล่นอะไร
เป็นคนไม่ค่อยแรงมากันเลยแบบเนี้ยคือเหมือนมีเรื่องอะไรแกจะไม่ค่อยบอกไม่ค่อยเล่าให้ฟัง
แกนจอบโตนอกจอบอ้าไก่เตือนเรียงนอกตำกรุงนอกอะไรแบบนั้นเลยเกลือนั่น
ความทุกข์ของแกแต่ว่าเรื่องเงินนั้นคือไม่รู้กันไอ้ที่ว่ามีปัญหา
คือก็ไม่มีปัญหากันนะไม่โกรธไม่นะเพราะว่าเผื่อน้องเขาก็ไม่ใจว่าเขาจะตีปกติอะไรแบบนั้นคือเขาก็ ไปตามของเขาเขาก็ไม่รู้ตัว
เบื้องต้นในบอลผู้ต้องหาโดนแจ้งสองข้อหา

ตอนนี้ถูกคุมตัวฝากขังที่เรือนจำจังหวัดพัทธลุงแล้วค่ะ